สิ่งที่ขโมยเอาไปที่คุณผู้ชมจะได้ดูต่อไปนี้อาจจะไม่ได้มีมูลค่าอะไร

ร้านขายของเขาจะมีตุ๊กตาแมวกวัก

กวักก็ว่าไปแมวกวักมันก็จะกวักแบบนี้คุณผู้ชม

เฮ้ยทำไมอะไรหายไป
ไปดูปรากฏว่าตุ๊กตาแมวกวักของเขาหายไป

เห็นภาพนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นโจรพ่อลูกนะฮะ
มาขโมยตุ๊กตาแมวกวักเข้าไป

วงสีแดงคือตุ๊กตาแมวกวัก

มาแล้วครับมีคุณพ่อมาอุ้มลูก
มาชี้นั่นชี้นี่กันไป
สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เดินมาเอาตุ๊กตาแมวกวักเข้าไป
อันนี้เป็นร้านน้ำยาบุฟเฟ่ข้าวแกะ

อ้าวยังไงล่ะเขาไม่ได้ขาย
นั่นน่ะ เออเอามาเป็นครอบครัวเลยทีเดียวเชียวล่ะครับนะฮะร้านนี้เป็นร้านน้ำยาบุฟเฟ่ข้าวแกงและขนมจีนห้าสิบแปดบาทเขาโพสต์เอาไว้
ว่าไม่รู้ว่าโตกันมาแบบไหนอยากได้หยิบไปเฉยเลย
แมวไข่ย้อยของฉันสามตัวเอาไปหมดเลย
แจ้งความดีไหมเนี่ยจะได้เป็นบทเรียน
จะได้ไม่ไปทำที่อื่นอีกนะฮะพร้อมกับนำคลิปนี้
ผู้ชายอุ้มเด็กมาครับไปจอดรถเก๋งอยู่หน้าร้าน

ตอนแรกผู้หญิงเดินเลยไปก่อนย้อนกลับไปหยิบตุ๊กตาแมวกวักไปเลยครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่สองมกราคมที่ผ่านมา
ก็เลยเอาไปแชร์เอาไว้แล้วก็มีคนแชร์ต่อคอมเมนต์ต่อมากมาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนพระยาสัจจาหมู่๓
ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
นายวิรัติอายุสามสิบสองปีซึ่งเป็นเจ้าของร้าน
ก็เลยเอาคลิปนี้โพสต์ลงเฟซบุ๊คเพราะอยากจะเตือนว่าอย่าทำแบบนี้อีก
วันที่เกิดเหตุปิดร้านเพราะมันหยุดยาวปีใหม่
แล้วเดี๋ยวจะมาเปิดร้านวันที่สามสังเกตเห็นว่าเอ๊ะตุ๊กตาแมวมันหายไปไหน
มันไม่ได้มีค่าอะไรมากมายหรอกตัวละห้าสิบบาท
แต่มันคือคุณค่าทางจิตใจของทางร้านเขา
เอาไว้แบบเออมันเป็นเครื่องลางคล้ายอย่างนั้นอะอ่า
เรียกคนเข้าร้านนะฮะซึ่งพอเปิดดูกล้องก็เลยมาเห็นว่ามีคนหยิบไป
บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้มันคือไม่เหมาะสม
เดี๋ยวจะไปแจ้งความจะได้เป็นบทเรียนสำหรับหัวขโมยกลุ่มนี้
ว่าอย่าไปหยิบของของคนอื่นเขาแล้วคุณอุ้มเด็กมาด้วย
มันไม่มีอะไรเตือนใจเลยหรือว่าไม่ควรจะทำแบบนี้
เนี่ยผู้หญิงหยิบไปเลยเนี่ยไม่มีใครเตือนใครเลย
อ้าวนี่ฮะมากันเป็นครอบครัวแบบนี้
อะสุดท้ายเดี๋ยวเจ้าของร้านจะไปแจ้งความนะครับ
แปลกเนอะไม่รู้เขาเอาไปเพราะอะไร
จะว่าเด็กอยากได้ก็ไม่น่าจะใช่ดูจากกล้องมุมนี้
หรือว่าเห็นร้านนี้ขายดีเลยจะเอาไปวางที่บ้านหรือร้านตัวเองบ้าง
หรือยังไง โอ้โห นะฮะ ไม่แน่ใจ เออ